แต่ทำไมแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ยังไม่แน่นอนอยู่
ตอนนี้มีสามคนนะยังไม่ประกาศสักทีว่าใครจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

อาจจะไม่ใช่คุณเศรษฐาก็ได้ฮะถามด้วยความรักความเคารพ

ถดถอยลงไปมากขนาดไหน ผมก็ได้แต่วิงวอนเฉยๆเท่านั้นแหละครับว่าคน

แต่ในส่วนตัวผมผมมีประสบการณ์มา สามสิบ ปี

ปกติไม่ค่อยเห็นพี่นิดให้สัมภาษณ์อะไรอย่างนี้
แล้วก็เผยแพร่นโยบายแล้วก็ รับฟังปัญหา

ก็ผมว่าตัวตนของผมเหมือนเดิมนะครับ
เป็นคนชัดเจน เหมือนเดิม แต่ว่าวิธีการดำรงชีวิตอาจจะเปลี่ยนไปพอสมควรเหมือนกัน ครับอืม
วิธีการสื่อสารก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงแต่งเติมแทนที่จะชัดเจนก็อาจจะต้องมีการอ้อมบ้างนิดหน่อย

เป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่มากที่สุดสำหรับเจอร์เก้นคล็อปไหมครับสำหรับ
ก็ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่ามีตัวเจ็บเยอะเหลือเกิน ค่ะ
ทั้งโจต้าทั้งดีอาร์สทั้งใช่ไหมหลายๆคนที่เจ็บหมด

ภาวะผู้นำของคุณเศรษฐาทวีสินกับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยครับ

ท่านท่านท่านท่านมาในสมัยที่

เงินลงทุนสูงมากนะครับงานงานในงานในการวางระบบเนี่ย

ใช่ไหมครับผมว่าผมว่าเรื่องของเรื่องเรื่องเรื่องของวิสัยทัศน์เนี่ย

ท่านกินขาด นะครับอืม
แต่ว่าแต่ว่าในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเองผมก็
ตายเต้าจากบุกริษัตล์เล็กยอดขายไม่จีน๑๐ล้าน

ผมเรียนอย่างนี้ครับที่ทำให้ที่พร้อมให้ผมมาถึงวันนี้ได้
เรามีความมั่นใจในการก้าวเข้าไปสู่ถนนการเมืองเนี่ย

เข้ามาก็ยอดขายเป็นร้อยล้านก็เจอวิกฤตซัดดัม

เจอต้มยำกุ้งอีกอันนี้หนักเลยไม่เหลืออะไรเลย

โดยเฉพาะยิ่งก็มันก็เป็น บทพิสูจน์

เพราะเรามองเห็นว่าปัญหามันคืออะไร

React ก่อน
เขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคของตระกูลชินวัตรนะครับ
คุณเศรษฐาไม่ใช่ชินวัตรเนี่ยมีความเป็นห่วงไหม
วันหนึ่งถ้าทีเด็ดทีขาดที่เขาต้องเลือกนะฮะ

ผมตัดสินใจเดินเข้ามาสู่เวทีการเมือง

ซึ่งผมคิดว่ามีความเชื่อมั่นว่า
ยึดโยงกับประชาชนเป็นหลัก นะครับ อืม
ถ้าเกิดผมกลัวว่าวันหนึ่ง
จะเป็นนามสกุลไหนก็ตามทีมาทำอะไรเนี่ย

ถ้าคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ขอเป็นตัวตัวเองมากที่สุดนะฮะ

บอกว่าคุณจะเข้ามาในเวทีการเมืองเนี่ย

เป็นของเครือข่ายใครอะไรยังเข้ามา
คุณเศรษฐาไม่ต้องตั้งกลุ่มก้อนขึ้นมาบ้างเหรอเพื่อ

ผมบอกผมอายุขนาดนี้แล้วหกสิบหกสิบปีแล้ว

ผมต้องมั่นใจในความสามารถที่ผมมี
ผมต้องมั่นใจในสิ่งที่ผมเอามาให้กับพรรคเพื่อไทย
อันนั้นน่ะจะเป็นภูมิต้านทานที่ผมมี
ไม่ใช่ว่าไปตั้งกลุ่มก้อนสสขึ้นมา สามสิบ คน ยี่สิบ คน เจ็ด คน สิบสอง คน
เพื่อมาเป็นองครักษ์พิทักษ์ในเศรษฐา
ถ้าผมมั่นใจว่าพักนี้เป็นพักที่ยึดโยงกับประชาชนเป็นหลัก
ถ้าผมมั่นใจว่า พรรคนี้มีความประสงค์ชัดเจนที่จะให้ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้น
ผมเดินเข้ามาแล้วผมมอบกายผมมอบใจให้พักนี้แล้ว
ผมมั่นใจว่าเขาจะปกป้องเขาจะดูแลผม
โดยที่ผมเอาประชาชนเป็นหลักไม่ต้องมีสสเป็น backup ให้ผม
พลเอกประยุทธ์ก่อนหน้าก็ไม่มีสสอยู่ในมือเช่นเดียวกันนะครับ
อยู่ในฐานะเดียวกับคุณเศรษฐาณปัจจุบันนะครับ

ไม่มีความกลัวกลัวถ้าถ้ากลัวคงไม่เข้ามาพรุ่งนี้ครับ
ถ้ากลัวถ้าเกิดกลัวก็คงก็คงไม่เดินเข้ามาในในเวทีการเมือง

ผมกลัวว่าประเทศเดินไปข้างหน้าไม่ได้มากกว่านะครับ

เช่นเดียวกับให้ความเคารพกับพรรคพรรคการเมืองอื่นๆ
ทุกคนที่เสนอตัวมาเป็นตัวเลือกให้กับพี่น้องประชาชน
มันถึงเวลาแล้วที่มันต้องการการเปลี่ยนแปลง

ไม่ใช่คุณเศรษฐาก็ได้ฮะถามด้วยความรักความเคารพ

อย่าลืมนะครับพรรคเพื่อไทยถูกยุบมากี่หนครับ

คือตั้งแต่ไทยรักไทยก็ถูกยุบพลังประชาชนก็ถูกยุบ
คำถามที่ถูกถามมาหลายๆเวทีตลอดเวลา

เผื่อคนนึงพลาดอีกคนนึงก็ก็ได้เป็นตัวรองรับไป

ด้วยความรักความเคารพมันไม่ใช่ความไม่แน่นอนใช่ไหมครับคุณเศรษฐา ไม่ใช่ครับเป็นกร
อย่างหนึ่งแน่นอนครับผมเองกับคุณอุ้งอิงเองเราเราก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง โทรคุยกัน
ตลอดเวลาไม่ได้มีการขัดแย้งผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหนึ่ง
ก็ได้ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดกรรมการบริหารเลือกให้ผมเป็นนายก
มนตรีเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊ง fully support เต็มที่ จะใช้ ดี เอ็น เอ ของความเป็นชินวัตรจะใช้ ดี เอ็น เอ ของความที่
เป็น ลูกนักการเมืองที่ลงพื้นที่การเมืองมาตั้งแต่
แปดขวบ เข้าใจจิตวิญญาณของพี่น้องประชาชน เข้าใจจิตวิญญาณของ
ของพรรคเพื่อไทย และจะช่วยมาเสริม ทำให้การบริหารจัดการแผ่นดินของ ค่ะ
ผมในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีบริหารจัดการแผ่นดินได้ราบรื่น
ถามด้วยความเป็นห่วงนะครับ วันหนึ่งถ้าเขาประกาศแล้วว่าแคน

ไม่ครับ ไม่เลยครับ เรายอมรับในในวิถีของ
ประชาธิปไตยอยู่แล้ว ครับ นะครับผมมานี่ผม

ผมไม่ออกไปพรรคอื่นแน่นอน ผมอยู่ที่นี่แน่นอน
ผมเป็นประธานที่ปรึกษาของอุ้งอิงต่อแน่นอน

ไปต่างประเทศด้วยจะให้ไปทำอะไรด้วย ยินดี ไปพูดคุยทำอะไรไปออกรายการไปสัมภาษณ์อืม
ไปช่วยเผยแพร่นโยบาย ทำด้วยความเต็มใจไม่มีการน้อย
ใจแน่นอนครับไม่มีแน่นอนถ้าผมได้เป็นตัวเลือกคุณอุ๊ง
ก็จะ reciprocate เหมือนกัน ก็จะทำเหมือนกัน
สำหรับพี่เศรษฐาคุณเศรษฐาครับกับทีมพิธาภาวะ
ผู้นำเนี่ยครับแตกต่างกันยังไง โอ้ผมผมว่าผมว่าผมผมไม่ไม่ไม่เป็นการ
เสียมารยาทถ้าวิจารณ์คนอื่นนะครับเพราะว่าพวกผมเอง
ผมก็ก็ไม่รู้จักคุณ คุณทิมดีแล้ว
มันก็ไม่คงคงไม่เป็นการแฟร์ที่จะไปวิ
พากษ์วิจารณ์คุณคุณทิมนะครับแต่ในส่วนตัวผม
ว่าผมมีประสบการณ์มา สามสิบ ปี ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ แล้วก็ได้บริหารจัดการบริษัท
ที่มันใหญ่มาผมคิดว่าเรื่องการตัดสินใจสำคัญ เมื่อเวลาเจอ
ปัญหาเจอวิกฤตจริง ๆ แล้วเนี่ยช้าไปวันสองวันนี้ก็ จากบวกไปลบจาก
เป็นบวกได้เลย ผมพูดในเรื่องของผมดีกว่า กลัวไหมฮะเห็นผล
โพลออกมาคุณทิมพิธาเนี่ยมาแรง แต่คุณเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์ไว้นะว่าบาง
มันมี bias เรื่องเกี่ยว กับโพล อืม อืมอืม มีอะไรแล้วก็วิธีการทำโพลด้วยอะไรด้วยใช่ ไหมครับ โพล

มาวันนี้นะไม่กลัวทั้งสิ้นแล้วครับนะครับ

แล้วครับเรามีหน้าที่เราทำกันไปเต็มที่ครับ

ถ้าเลือกเพื่อไทยจะเปลี่ยนทันทีไม่ต้องลอง

เปลี่ยนทันทีคนเขาก็ไปผูกโยงกับก้าวไกลนะฮะ

ว่าต้องทดลองถ้าเลือกก้าวไกลได้เป็นนายกรัฐมนตรี

คู่แข่งของผมคือคือความยากจน

ทำงานได้ทันทีหมายถึงว่าความยากจนหายทันที อ๋อ

ก็ตามที นะ ครับเปลี่ยนแปลงได้ทันที อืม อืม
แล้วถ้าเกิดเลือกให้ชัวร์เลือกให้แลนด์

เป็นเป็นพักที่ขนาดใหญ่ที่สุด

ผมไม่ได้อยากเป็นนายกรัฐมนตรีที่ต้องเกรงใจรองนายกรัฐมนตรี

คงคงไม่ขอ วิเคราะห์คุณ

ผม เพราะผู้นำของผมผมชัดเจนนะครับ
ผมทำงานเป็นทีม ผมมีทีมไทยแลนด์
โดยคณะกรรมการบริหารของพรรคเพื่อไทย
ผมเป็นคนที่ยึดโยงกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ผมเป็นคนที่ยึดโยงกับเสียงของพี่น้องประชาชน
ผมเป็นคนที่ไม่เอาความยากจนของพี่น้อง
ผมไม่รับความไม่เสมอภาคความไม่ทัดเทียม

ถ้าเกิดบอกว่าแตกต่างกับผมจะยังไงตรงนี้เนี่ยคืออ่า
ถ้าเกิดผมจะมาเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศ ค่ะ
ผมต้องไม่ผมต้องไม่เป็นผลไม้ที่มาจากต้นพิษที่มาจากรัฐบาล
ครับพี่ฤทธิ์เป็นคนชัดเจนเสมอต้นเสมอ

ความเคารพผมผมผมไม่ได้ด้อยค่าพลเอกประยุทธ์หรืออะไร

ก็คือหลังจากคุณยิ่งรักโดนรัฐประหาร
เหลื่อมล้ำของสังคมของผู้คนนะฮะ

เพราะว่าเรื่องแรกเลยก็คืออายุของเราด้วย
ผมก็หกสิบเอ็ดปีนี้ปีหน้าจะหกสิบสอง

แล้วตัวเองเราเราเองเราก็ต้องยอมรับ

สุขสบายมากมากแล้ว

คือผมเป็นคนที่อยู่ในโลกของความเป็นจริง
เราไม่ได้อยู่ในโลกที่เราต้องดีกว่าคนอื่น

ผมเป็นคนที่มีความสุขจากการที่คนที่ที่อยู่ร่วมกัน
ที่อยู่ในสังคมเดียวกันที่เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูง ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีเศรษฐฐานะต่ำกว่า

แต่ถ้าเกิดผมมีโอกาสช่วยให้เขามีความสุข
ในวันเล็กๆน้อยๆในบางวัน

พบปะสังสรรค์หรือเล่นฟุตบอลก็ตามที
เราอยากให้มีความเสมอภาคอยากให้มีความเท่าเทียม ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของการทำรัฐประหารเกิดขึ้นมา
เรื่องของเอ่อมีการจับกลุ่มกับอภิสิทธิชนขึ้นมา บางคนก็ อืม
จะบอกว่าเป็นเรื่องเล็กนะเป็นเรื่องเล็กนะแต่ผมว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องเล็กที่มันฉายภาพใหญ่ให้กับสังคมไทยเราพูดเรื่องความผมไม่ได้พูดเรื่องคน ใช่ไหมครับเหมือนผมพูดบนบนบนตลอดเวลาผมให้ความเคารพทางท่านสวสองร้อยห้าสิบท่าน อ่า

ไม่ใช่จากเลือกจากกลุ่มบุคคลสิบคน

ตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ใช่คือคือมันไม่ใช่
เรื่องเดียวที่มันที่มันทำให้เป็นจุดหักเหของของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตอะ
ใช่ไหมครับ อย่างเช่นสวผมผมเองผมผมด้วยก็ก็ด้วยความเคารพ

ผมไม่เห็นด้วยกับที่มาที่ไป

ถ้าเกิดมีท่านสวบางท่านมาพูดผมก็พูดชัดเจนผม

ครับเมื่อสักครู่พี่นิดพูดน่าสนใจมากครับ
วันที่คุณยิ่งรักอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่โดนรัฐประหารนะครับ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่คิดภาพอะไรยังไงอยู่ในหัว
ไม่เอารัฐประหารอยู่แล้วตั้งแต่สมัยคุณทักษิณโดนที่
ตอนที่อยู่นิวยอร์กวันนั้นผมอยู่ภูเก็ตทำงานอยู่ใช่ไหม

การกระทำหลายๆอย่างเนี่ยผมคิดว่ามันมันมันไม่ถูกต้องอะ
นะครับแล้วได้ฟังบางคนสัมภาษณ์สัมภาษณ์อะไรไปมันก็
ฟังแล้วมันก็ห่อเหี่ยวอะ
อธิบายคำว่าถ้าคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี

และหลายคนสงสัยอยากจะฟังคำอธิบายครับ
ว่าเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ ค่อยไม่ค่อยครับ
อาจจะมีการ ทำให้เข้าใจผิดเกิดขึ้น

ถ้าจะเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศเนี่ยต้องต้องต้องต้องยึดโยงอะไร ครับ
เรายึดโยงพี่น้องประชาชน ผ่านเสาหลัก ที่ดูแลประเทศชาติทั้งหมด
ประชาชนมีสสห้าร้อยคนที่ถูกเลือกเข้ามา
นายกรัฐมนตรีถึงแม้ไม่ได้เป็นสส เป็นฝ่ายบริหารสูงสุด
เขาเป็นคนออกกฎหมายมา เราเป็นผู้ปฏิบัติตามกฎหมาย
ถ้าเกิดมีข้อโต้แย้งต้องไปชี้แจงต่อรัฐสภา
ก็ต้องไปชี้แจงต่อรัฐสภาเป็นหน้าที่
ไม่ใช่เป็นสิทธิ์ที่จะให้คนอื่นไปแทน
เห็นไหมครับเข้าใจยังว่าสิทธิ์กับหน้าที่คืออะไร อ่าเข้าใจ
ผมมีสิทธิ์ให้กับรองนายกไปชี้แจงได้
แต่ถ้าเกิดว่ามีกระทู้ขึ้นมาสอบถามนายก
แล้วก็นายกเกิดไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศ

นิติบัญญัติประชาชน ผ่านสส นักธุรกิจ อา อา

ผมเดินทางไปค้าขายมาเลยทั้งกองทัพ อืมอืม

ฟังแบบนี้สบายใจนะครับพี่นิด หลายคนนะครับแล้วก็
มันมันจะไปผูกโยงว่าทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วกระทบนู่นกระทบ

นี่ฟังดูแล้วถ้าพี่นิด

เป็นนายกรัฐมนตรีเหมือนการชักฟืนออกจากกองไฟเลยนะ
ไม่ใช่เอาน้ำมันก๊าซเบนซินไปราดเพื่อให้มันลุกโชนอีกนะ
อันนี้ผมก็ฝากไว้พี่น้องประชาชน เป็นคนตัดสิน ดีนะ

เวลาเราคุยอะไรรายการใดรายการหนึ่งนะครับ

คนจะมา รีรัน ซ้ำๆถ้ามันไม่ เป็นจริง อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้

ถ้าเกิดได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงได้ผมก็จะเป็น

จากสมัยก่อนก็จะเป็นคนที่น่ารักประนีประนอมหน่อยแม้แต่

เวลาออกไปปราศัยอะไรนะครับมีการพูดเพื่อให้ได้ได้ข้อความในสื่อมากมายนะ

ผมมีเพื่อนรักคนหนึ่งท่านเสียไปแล้วคุณคุณถากูลบุญปานเนี่ย
บอกนี่ถ้าคุณพูดอะไรคุณพูดเรื่องความคุณพูดไปเลย

บนเวทีผมไม่เคยเอ่ยชื่อคุณอนุทินเลยนะ

ความผมมีสองเรื่องที่คุณอนุทินอาจจะไม่พอใจ ซึ่งผม

นโยบายพรรคเพื่อไทยเรากัญชาเพื่อการแพทย์

ผมไม่เห็นด้วยกับพักภูมิใจไทย

ก็มีคลิปที่คุณที่ที่พังพรรคภูมิใจไทยไปหาเสียงอยู่แล้ว

ผมก็ไม่ได้อ้างว่าคุณอนุทินเป็นคนพูดเรื่องนี้
เพียงแต่ผมพูดเฉยๆว่ากัญชาเสรีสนับสนุนโดยพรรคภูมิใจไทย

คือถ้าเกิดเลือกพรรคภูมิใจไทย

ผมไม่ได้เป็นพรรคที่ได้คะแนนสูงสุด ที่เข้ามาอืม

แต่ผมก็พูดตรงนั้นออกไปด้วยความเคารพ

แล้วพรรคภูมิใจไทยก็เคยในอดีตสี่ปีที่ผ่านมา
ก็ไปสนับสนุนพลเอกพลเอกประยุทธ์เป็นนายก

ประวัติศาสตร์มาก็ชัดเจน

ก็ถ้าเกิดเคยทำมาก็อาจจะทำอีกได้

ผมผมผมพูดแค่นั้นเองด้วย ก็ด้วยความเคารพอืม

แต่พี่น้องก็ก็ก็ตัดสินกันเอง

อย่างเมื่อกี้นี้ก็พยายามให้ผมพูดเรื่องคน

ถึงผมจะไม่เห็นด้วยกับที่มาที่ไปของนักการเมืองบางท่าน ครับ

ที่สมัยก่อนที่บอกว่าคุณคุณเศรษฐาเปลี่ยนไป

แต่คนตีความไปเรื่องคนได้

แต่ว่ามันกลายเป็นจุดเปลี่ยนของของคุณเศรษฐาเปลี่ยนไปหรือเปล่า

คุณอนุทินว่าผมวันนั้นก็ว่าแรง

ผมก็มีแนวร่วมของผมที่ผมต้องไปพยายามโน้มน้าวจิตใจขึ้นมา
เราต้องออกมาเราต้องโชว์ความว่าเป็นผู้นำ

แต่เบื้องหลังความเด็ดขาดที่เราไปทะเลาะไปถกเถียงกันมาก่อนจะได้
มาซึ่งฉันทามติมันมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไป

ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรัฐประหารมากที่สุด
ประเทศหนึ่งของโลกนะ สิบสาม สิบสี่ ครั้งแล้ว

เพราะว่าผมผมไม่รู้จะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้น
แต่ที่แน่คือผมก็เดินตามหลักนิติธรรม

เราเราเดินบนขอบที่ทางกรอบกฎหมาย

ส่วนเรื่องของรัฐประหารเนี่ยผมคิดว่า
มันเป็นการประจักษ์ดีอยู่แล้วทุกครั้งที่มีการทำรัฐประหารประเทศถูก
แล้วก็ประชาชนพี่น้องประชาชนส่วนมากเขายอมรับหรือเปล่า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

ผมไม่ทราบ เพราะว่าผมผมผมสิ่งที่ผมเสนอ ผมคิดว่าผมไม่ เสนอที่มันแหลมหรืออะไรมากมาย ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดจะโยงเรื่องรัฐประหารเข้ากับสถาบันทหารเนี่ย
เป็นสถาบันทหารเป็นสถาบันที่มีเกียรติ
เป็นเสาหลักอันหนึ่งของสังคมไทย
ผมเสนอว่าให้สมัครใจเกณฑ์ทหาร

แล้วผมก็พูดว่า ไม่อยากให้ นักการเมืองอาวุโสผู้ใหญ่ทั้งหลาย ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเป็นทหาร

อารมณ์ที่รักชาติไม่ใช่สงวนให้กับการเป็นทหารอย่างเดียว

ผมอยากที่จะเป็นตัวแทนของลูกหลานพี่น้องประชาชนคนไทย

ที่ อายุยี่สิบแล้วไม่ต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับ

ประเทศไทยทหารต่อประชากรเนี่ยสองร้อยต่อหนึ่ง

ถ้าเกิดเราลดลงสักหน่อยนึงไหม

ให้มันให้มันมีจำนวนทหารลดน้อยลงสักนิดนึงได้ไหม
เป็นไปได้ไหมที่ไม่ต้องมีการที่ต้องบังคับเกณฑ์ทหาร

ใช่ไหมครับเด็ก เพื่อก่อเอาเอาปืนมาจี้คอผม อืม

ผมยิงปืนก็ไม่เป็นปืนกระบอกหนึ่งก็ไม่มี

นโยบายไหนที่บอกว่าจะมาเป็นทหารแล้วจะเป็นกับทหาร

สิทธิเสรีภาพในการเลือกเพศสภาพ

มีสิทธิที่สูงกว่าคนอื่น ขอให้มีสิทธิเท่าเทียมกัน
เพื่อมีกฎหมายมารองรับสองของคนสองคนของมนุษย์สองคน
ที่มีความคิดมีความชอบหลากหลายกัน
ให้มาอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันไม่ใช่กฎหมายที่เหนือกว่าคนอื่น
ทำไมจะทำให้เขาไม่ได้ เออ ผมผมผมว่าผมว่า ขอไปมากใช่ไหมขอไปมากใช่ ไหม
ผมว่ามันบางคนบอกว่าแหลมไปบางคนไอ้บางศาสนารับไม่ได้คือ
คือตัดเรื่องอื่นไปก่อนได้ไหมตัดเรื่องอื่นไปก่อนได้ไหม
แล้วบอกว่าคนสองคนต้องการอยู่ร่วมกัน
คนสองคนน่ะคนน่ะคนเหมือนกันน่ะจะผมยาวผมสั้นใส่กระโปรงใช่ไหม

เขารักกันเขาอยากอยู่ด้วยกันเขาอยากมีกฎหมายรองรับอะ ครับ
หน้าที่ของผู้นำประเทศต้องหน้าที่ของผู้นำประเทศ
หน้าที่ของของตัวแทนพี่น้องประชาชนทั้งห้าร้อยคน
ทั้งสสปาร์ตี้ลิสต์ทั้งสสเขต
ต้องรวมพลังกันหนุนพรบนี้ให้เกิดขึ้นให้ได้
ครับเราขอมากไปใช่ไหม พี่นิดเราขอมากไปใช่ไหม

ทำไมเขาให้ไม่ได้มันเรื่องง่ายเนี่ยเราคุยกันว่าเรื่องง่าย
ไม่เข้าใจนะผมก็ต้องไปถามรัฐบาลปัจจุบันว่าทำไม
มีเกมการเมืองเป็นอะไรผมไม่เข้าใจอันนั้นเป็นก่อน
เอาละเอาละเอาเอาเอาเป็นว่า

หลังจากเนี้ยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรีจะเป็นคุณแพทองธาร
จะเป็นผมเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นวาระแรกที่ถูกผลักเข้าสู่ คณะรัฐมนตรี

เด็กฝันอยากเป็นอะไรครับเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนอย่างที่ต
ไม่เคยไม่เคยคิดเรียนตรงไม่เคยคิดว่าจะฝันว่าจะเป็นนายก

ไม่เคยเลยครับ ไม่ เคยครับไม่ เคยครับไม่ เคยครับไม่ เคยเลยไม่เคยไม่ ไม่มีในหัวใช่ไหมครับ ว่า วันหนึ่งฉันจะเปลี่ยนประเทศวันหนึ่งฉัน จะสร้างประเทศที่ฉัน ต้องการจะลดความเหลื่อมล้ำ ให้ทุกคนมีความใกล้เคียงกันมากที่สุดไม่เคย
ไม่เคยฝันว่าจะเป็นผู้นำ ที่จะ มานำมวลชนมาลดความเหลื่อมล้ำ เหรอ

ไม่เคยแต่ตัวเองปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับ

เชิญผมไปงานผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยกับ

ผมไม่ชอบคำนี้ ส่วนตัว คำนี้ ผมไม่ไม่ใช่ครับ วี วี ไอ พี เนี่ย very very ไม่ชอบมีความไม่ชอบมีความพิเศษเหนือคนอื่น ต่อแถวคือต่อแถวครับใช่ รอคือรอความเสมอภาคความความความเท่าเทียม ใช่ครับ อืมๆไม่ชอบพิธีรีตองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอาไม่ ชอบมีความพิเศษเหนือกว่าคนอื่น ต่อแถวคือต่อแถว รอคือรอ ตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นคนแบบนี้ ค่ะตอนเด็กๆฝันอยากเป็นนะฝันแรกของเศรษฐาทวีสิน โอ้ยแต่
เป็นนักกีฬาเอ่ยนักกีฬาอาชีพเอ่ย เป็นนักฟุตบอลเป็นทหารก็เคยเป็น เป็นนักฟุตบอล

เป็น นักธุรกิจก็เคยเป็น

อยู่ใกล้ใครอยู่อยู่เรื่องอยู่อยู่ใกล้ชิดเรื่องอะไรเรา

เต็มที่ไม่มีปัญหาเลยครับผมเคารพ ครับ
ผมสอนให้เขามีความรู้ว่าสิทธิ์กับหน้าที่คืออะไร

ไม่อยากให้ให้ได้รับรายงานจากโรงเรียนว่า

เพราะว่าลูกทั้งสามคนได้เรียนหนังสือได้ดีหมด
มียกตัวอย่างให้ฟังหน่อยสิครับพี่นิดอยากฟังว่าเวลาเราทะเลาะกับลูกหรือความเห็นแตกต่าง

มีครับไม่เคยมีทะเลาะไม่เคยไม่เคยไม่เคยมีอะไร
เพราะพูดกันตรงไปตรงมาผมใช้เหตุใช้ ผลใช้หน้าที่ อ่า

เขาทำเขาเขาเขาก็ทำให้เห็น ใช่ไหมครับอย่างอย่างอย่างผมพูดตลอดเวลาว่า ผมใช้คำว่าพระในบ้านนี่ต้องไหว้ ครับ อืม
พระในบ้านเนี่ยไม่ใช่หมายความเป็นพ่อแม่หรือคุณย่าหรือคุณตาคุณยายอย่างเดียว ครับ
ใช่พระในบ้านนี่คืออย่างเช่น ขอโทษนะคนดูแลรับใช้ในบ้านเราเนี่ย

ไม่ใช่วิธีการไหว้อย่างเดียววิธีการที่เราดูแลรักษาเขาวิธีการพูดกับเขา

ถามเขาเป็นเด็กธรรมดาหรือเปล่าก็เป็นเด็กธรรมดา ใช่ไหมก็เป็นก็ก็ก็เป็นคนธรรมดาสามัญ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่บอกว่าไม่ให้นะผมก็บอกว่าแล้วลูกไปกี่คนนะ เขาไปกันเจ็ดคน
ทีมเวิร์กมันจะเป็นยังไง เขาคิดได้เอง ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดสองก็สองแค่นี้แหละครับ อ่า ครับ
ทีแรกพักงานชั่วคราว แต่พอไปพอเป็นแคนดิเดตนายกปั๊บ ลาออก ใช่ ครับ
หุ้นโอนให้ลูกสาวทั้งหมดบรรลุนิติภาวะเรียบร้อย จบแล้ว หกสิบเอ็ดล้านหุ้น
หกร้อยกว่าล้านหุ้นมั้งรู้สึก จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ก็ตอนนั้นนะ โอนหมดเรียบร้อยครับ อาครับ อาๆๆโอนไปหมดแล้ว
ลาออกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ชั่วคราว ลาออกร้อยเปอร์เซ็นต์จากทุกกรรมการครับ
จากทุกกรรมการทุกบริษัทครับ กันกลัวกันข้อคอรหาด้วยใช่ไหมครับ
มีข้อคอรหาเรื่องอะไรที่พี่นิดอยากจะบอกแล้วไม่ได้สื่อสารกับสังคม
ผมเห็นคุณมีคุณจตุพรนะฮะเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อน
ตอนคุณรัฐบาลรัฐบาลคุณยิ่งรักที่เห็นคนของคุณเศรษฐาเข้าไปเป็นผู้ช่วยอย่างไม่เป็นทางการ

ขอได้มีการดูตัวเลขทั้งหมดนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป